เรื่องของน้ำมันหน่อยคุณผู้ชมเป็นข่าวร้ายทั้งนั้นเลย
เช้าวันนี้ใครใช้เบนซินโซฮอลเนี่ยขึ้นมาอีกลิตรละห้าสิบสตางค์
ส่วนดีเซลเอ๊ะจะใช้ราคานี้ได้อีกนานหรือเปล่า

กระทรวงพลังงานครับเปิดเผยว่าหากทางกระทรวงการคลัง
ไม่ต่ออายุมาตรการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมัน
ที่จะหมดลงในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้
ทางกระทรวงพลังงานก็จะเข้ามาดูแลต่อ
แต่สถานะเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
เหลือเพียงพอไว้ดูแลเสถียรภาพขายปลีกน้ำมันดีเซล
ให้มันลิตรละสามสิบสองบาทได้อีกเพียงสามเดือนเท่านั้นครับ
นั่นหมายความว่าหลังจากนั้นอาจจะไม่ได้ใช้ราคานี้แล้วนะ
ส่วนใครใช้เบนซินโซฮอลเช้าวันนี้ครับปรับราคาขึ้นลิตรละห้าสิบสตางค์
ก็เป็นข่าวร้ายของคนใช้น้ำมันนะครับเช้าวันนี้
ส่วนใครรอรถไฟฟ้าสายสีชมพูจะเริ่มเปิดให้ทดลองนั่งฟรี
ช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมนี้ครับ
มีความคืบหน้าแล้วเสร็จไปแล้ว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
คาดว่าจะเปิดให้คนทดลองนั่งฟรีช่วงกันยาถึงตุลา
และจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบเชิงพาณิชย์
ภายในเดือนพฤศจิกายนครับ
โครงการนี้มีระยะทางรวม สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตร
เป็นโครงสร้างทางวิ่งยกระดับตลอดสาย
มีสถานีให้บริการทั้งสิ้น สามสิบ สถานี

สายสีแดงเนี่ยบางซื่อถึงรังสิต
สายสีเขียวหมอชิดสะพานใหม่
แล้วก็สายสีม่วงครับเป็นการอำนวยความสะดวกในการเดินทาง
ของประชาชนเข้าออกเมืองนั่นเองครับ
ส่วนใครใช้สิทธิบัตรทองไม่ได้อยู่ในถิ่นที่อยู่เนี่ย

สามารถจะย้ายสิทธิได้นะครับ
โดยผู้ที่มีสิทธิบัตรทองที่อยู่ต่างจังหวัดแต่ต้องมาทำงานหรือว่าเรียนในกรุงเทพ

มันจะทำให้เกิดข้อจำกัดในการรับการรักษาพยาบาลถ้าเกิดว่าคุณเจ็บป่วย
ตอนนี้ย้ายสิทธิมาในกรุงเทพได้
โดยไปลงทะเบียนกับหน่วยบริการปฐมภูมิ
หน่วยบริการประจำใกล้ที่ทำงานใกล้ที่เรียนหรือใกล้ที่พักอาศัยได้

ย้ายสิทธิง่ายสี่ช่องทาง
ผ่านแอปพลิเคชันสปสชแล้วไปเลือกเมนูเปลี่ยนหน่วยบริการ

ไปติดต่อที่ศูนย์บริการสาธารณสุขด้วยตนเองก็ได้
หรือง่ายโทรสายด่วนสปสชหมายเลขหนึ่ง
แล้วให้เจ้าหน้าที่เขาดำเนินการให้ก็ได้เหมือนกันครับ